สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่อยู่นู่นใหม่อยู่นู่น ใหม่อยู่นู่นใหม่มาให้เยอะด้วย สดแม่ ไม่รู้
โห แม่มาเรียบร้อยนะสวัสดีมดดำสวัสดีพี่หนุ่มครับ

พรุ่งนี้ร้อนแล้วค่ะไม่ต้องตื่นเต้นน้อง

เขาประกาศอยู่แล้วอันนี้คือกรมอุตุเขาแม่นยำอยู่ไปอะไรเขา

เขาแม่นยำว่ามันมาเร็วไปเร็วเคมไวเดี๋ยวมาอีก

มาเป็นละรอกมาเป็นละ สามสี่ วัน สามสี่ วันนะครับผม

หรือถ้าเธอกินก่อนเดี๋ยวฉันเตือนเก้าจังหวัดก่อน

เพราะฉะนั้นขออนุญาตเตือนเราพูดถึงสภาพอากาศกันเนี่ยนะฮะ

เอาจริงแล้วพวกเราเย็นสบายกันหลายหลายพื้นที่และปีนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่า ภาคอีสาน

ฉันอุตส่าห์ยืดไปให้เธอให้เธอกินซะ

นึกออกไหมจะได้อ่านข่าวสนุกสนาน

แล้วก็เผยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้

นครศรีธรรมราชสุราชธานีพัทธรุงตรังสตูลสงขาปัตตานียะรา

หนักต่อเนื่องแล้วก็วัดปริมาณน้ำฝนเนี่ยในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
ได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นดิน
บนภูเขาเนี่ยที่เขาอุ้มน้ำเอาไว้มากเนี่ย

เมื่อก่อนที่เราเคยเรียนไหมต้นไม้มันจะอุ้มน้ำได้

มันมีโอกาสที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นมา

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะฮะ

น้ำป่าไหลหลากโดยขอให้อาสาสมัครเครือข่าย
เฝ้าระวังแจ้งกรณีภัยพิบัติ

ประชาชนนครศรีธรรมราช

สงขาปัตตานียะรานาราธิวาสเนี่ยนะฮะ

ถ้าสมมุติเขาบอกว่า ประกาศตามข่าว

ถูกต้องไหมอันนั้นแหละคืออันตรายแล้วอ่าใช่

โดยเฉพาะถ้าสมมุติบ้านคุณอยู่ติดกับภูเขาครับ

น้ำท่วมเนี่ยขอให้เตรียมเก็บข้าวเก็บของ

หรือขนย้ายขึ้นที่สูงนะฮะ

ให้สังเกตสิ่งบอกเหตุต่างเช่น

สักพักมันจะมีเศษไม้

ศกกองทัพบกก็เปิดเผยว่าจากสภาพอากาศ

ปรากฏมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

มีกำลังแรงทำให้ภาคใต้เนี่ย
มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่

มีกำลังแรงโดยอ่าวไทยเนี่ย

น้ำไหลมา อ่าน้ำมาอันนี้คือน้ำป่าไหลหลาก

เป็นไม้ เป็นถังด้วยไม้ด้วยเนาะอันนั้นเป็นถังด้วยไม้ด้วย

ถูกต้อง อ่า ครับ แล้วน้ำเนี่ยสีมันจะขุ่นๆแดง ๆอันนี้แหละคือน้ำป่าไหลหลาก
ขณะเดียวกันวันนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก
เขาก็เตรียมกำลังพลและยุทธโปรกรณ์เพื่อช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็มีการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พิเศษในการบรรเทาสาธารณภัย
พร้อมส่งไปสนับสนุนการปฏิบัติของกองทัพภาคที่สี่
เพื่อลดความเสียหายของประชาชนนะครับ
นี่นะฮะวันนี้เป็นห่วงอำเภอทุ่งสง อำเภอศรีชนที่นครศรีธรรมราช ครับ ครับ
อำเภอเมืองที่พัทธรุงอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังหาดใหญ่
หาดใหญ่เนี่ยเป็นแบบว่าเราจะเห็นหาดใหญ่ท่วมบ่อยเนาะปีนี้หาดใหญ่
พัทลุงนี่ก็คือโรงเรียนนี่คือประกาศปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่าน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าน้ำมามาเยอะแล้วมา ครับ

ต้องทิ้งรถก่อนมดรอให้น้ำมันซา

คือถ้าไปนั่นก็ไปตามน้ำเลยนะตัวเขาตัวคนก็จะไปตามน้ำด้วย

นีฮะ เพราะฉะนั้นในช่วง

ปีเนี้ยเขาบอกธันวาเนี่ย อืมไม่ธันวาแล้วยังน้ำยังมีเลยอะ
ปกติไตรมาสสุดท้ายภาคใต้ก็จะมีน้ำฝนจะตกหนัก
ใช่ อ่าใช่ พวกเราหนาว เขาจะเจอน้ำ
ครับผมเขาจะเจอฝนแปดแดดสี่เนาะนะฮะเจอช่วงนี้
พี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะฮะ ถูกต้องครับ อ้าวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
กรณีของเมื่อกลางวันเนี่ยนะฮะมีข่าวนะครับไปพบศพสาวคนหนึ่งในแท้งน้ำ
ปรากฏว่าพบพิรุษนะฮะร่องรอยที่ชั้นสองนะครับ
คือตำรวจสนหัวหมากครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
เนี่ยเขารับแจ้งเหตุนะครับบอกว่าไปพบร่างของหญิงสาว
ภายในแท้งน้ำบนอาคารพาณิชย์ที่ซอยรามคำแหงซอยหนึ่งนะครับ
ก็เลยนำกำลังเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบร่างของหญิงสาวคนดังกล่าว พร้อมกับมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ด้านนายประดิษฐ์คงทิพย์อายุสามสิบห้าปีเป็นคนที่พบศพคนแรกก็เปิดเผยแบบนี้
บอกว่าตนเองและเพื่อนเนี่ยมารับงานรีโนเวททากันซึมบนดาดฟ้าตึกดังกล่าว
แล้วก็เพิ่งจะมาทำงานครั้งแรกเมื่อเช้านี้ ขณะนั่งกินข้าวอยู่บนดาดฟ้า
ก็ได้กลิ่นเหม็นเนี่ยนะฮะมันลอยออกจากแท้งน้ำที่มีขนาดประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ลิตร
ตนเองเนี่ยก็เลยปีนขึ้นไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเหม็นจัง
พอเปิดดูเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่องไฟเนี่ยปรากฏตกใจคุณผู้ชมครับ
ไปเจอศพไม่ทราบเพศนะฮะผมยาวนอนคว่ำหน้าอยู่ในแท้งน้ำ
สวมเสื้อผ้าเนี่ยคล้ายกับเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นลักษณะว่าเน่าจนแห้ง
โอ้โห ก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะครับรวมไปถึงกู้ภัยเนี่ยให้มาตรวจสอบดู
คุณผู้ชมเนี่ยฮะลอยอยู่แบบนั้นนะฮะขวามือแต่นี้เราเบลอภาพไว้นะ
คุณผู้ชมครับครับเบื้องต้นนะครับก็พบว่าที่ชั้นสองและชั้นสามของตึกนั้น
พบร่องรอยการแอบเข้ามาพักอาศัยของทางคนจรจัดนะครับก็จึงคาดว่า
อาจจะมีคนจรจัดเนี่ยลักลอบเข้ามานอนในตึก
และอาจจะกลายเป็นศพในแท้งน้ำหรือเปล่า ขณะที่เรื่องนี้นะครับ อืม
พันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครท่านก็เป็นผู้กำกับการอยู่ที่สนหัวหมาก
ก็บอกว่าสภาพศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบเพศ
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตจากสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนซึ่งอาคารดังกล่าวนะครับ
เจ้าของเนี่ยได้ซื้อมานานสามปีไม่มีใครเข้าไปอยู่อาศัย
โชคดี ทางเจ้าของเองเนี่ยปิดประตูด้านหน้าเอาไว้ ฮะ
แต่ว่าไม่ได้ล็อกนะฮะก็จะมีเพียงโต๊ะวางเอาไว้เท่านั้น
จากการสอบถามก็พบว่ามีช่างเนี่ยมาเข้ามาซ่อมแซม
ประมาณสักหกเดือนที่แล้วนะครับแต่ดูจากสภาพศพแล้วคิดว่า
น่าจะนานเกินไป แต่ตนเนี่ยยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งสิ้นนะฮะ อืม
ไม่งั้นก็ใช้น้ำกันแบบ อืม ก็ใช้น้ำ ถูก มันเคยมีเหตุการณ์ที่ไปทิ้งไว้ในแท้งน้ำ
เป็นอพาร์ทเมนต์จำได้ไหม แล้วทุกคนกว่าจะรู้คือทั้ง ใช่
พาร์ทเมนต์เหม็นศพเหม็นเหม็นน้ำ คือใช้น้ำแล้วเหม็นไง
ทุกคนใช้น้ำศพหมดเลยถูกก็เลยแต่อย่างนี้มันต้องเจาะเข้าไป
แสดงว่าเขาตกไปเหรอแม่หรือว่า มันตกไปไม่ได้ เจาะไปได้ยัง
มันตกไปได้ยังไงวะ ไม่ใช่คืออันนี้ต้องคือเขากำลังคุยกันว่าแบบ
หรือตอนแรกคิดว่าเขาปีนลงไปเองหรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วปีนมันไม่น่าจะใช่
อืมเพราะมันต้องมีบันได ถูกคุณหนุ่มผมสันนิษฐานว่าน่าจะ
คนแถวนั้นน่าจะรู้ว่าตึกนี้มันล้างแล้วก็ไม่มีใครอยู่
แล้วประตูข้างล่างเปิดด้วยพี่ อ่าอำพลาง อำพลางใช่ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เนี่ยผ่ามาเป็นอย่างเงี้
คนมันลงไปได้ยังไงเขาคาดว่าศพน่าจะอยู่ถึงสองถึง
เดือนใช่ไหมคุณกัญชัย เพราะเปื่อยหมดแล้ว

จริงเหรอ อืมนะฮะ

เมื่อวานอาเจนติน่าเป็นยังไงฮะ โอ้โหสุดครับพี่หนุ่มครับ
บอกเลยฮะ คนมาเชียร์บอลบ้านเต็มเลย ไม่เคยดูฟุตบอลอะไร

เหมือนละครเลยมันถูก เป็นคู่ตัดสินที่แบบว่า

คือพี่เองก็เชียร์อาร์เจนตินาเนี่ยแหละ อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ชนะ

โอ้โหเพราะว่ากลัวอะไรหรือเปล่า
กลัวอีเจี๊ยบเรียบด่วนมามาเชียร์

ใช่นะครับผมต้องอยู่ตรงข้ามพี่เจี๊ยบ

ก็เลยลุ้นสุดท้ายแล้วดูดิ
เพราะผมว่าเมื่อวานนี้ตามเชียร์ฝรั่งเศสอยู่นะ
ท่านประธานาธิบดีมาครองก็พยายามปลอบ
เอ็มบาเป้ก็ไม่สบตาด้วยนะฮะ

ก็คือเขาเปรียบเทียบเลยมุมมองผู้ชายดูบอลกับกระเทยดูบอลไม่เหมือนกัน

ใครที่ย้ายไปอยู่อ่าไอทีของเอฟ
อะไรนะของเออจะได้เป็นนักฟุตบอลโลกต่อ
เพราะว่าอย่างล่าสุดคือเมซี่ย้ายไปก็ได้แชมป์ฟุตบอล
ได้แชมป์ด้วยก่อนหน้านั้นที่เป็นเอ็มบาเป้ย้ายไปก็ได้เป็น
บอลโลกตอนฝรั่งเศส อ๋อเหมือนแบบเป็นทีมแชมป์ ใช่
ชาติอังกฤษย้ายไปอยู่นั้นบ้างเผื่อได้แชมป์โลกบ้าง
ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลย คุ้มค่ามากเขาบอกคุ้มค่าในฟุตบอลโลก
คุ้มจริงเมื่อคืนแบบสุดจริงแบบบอกเลยว่าสุดมากๆ คือถ้า คือถ้าใครเป็น คนนอนดึกกันหมดทุกคนใช่ไหม

ประสบเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุอับปางจมลงใต้ทะเลนะครับ
เมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา ต่อมาครับมีการเร่งให้ความช่วยเหลือตลอดทั้งคืนนะครับ
และตอนแรกเนี่ยนะฮะก็มีผู้เสียผู้สูญหายอยู่เนี่ยครับ
ประมาณสักสามสิบกว่านายด้วยกันนะครับ ล่าสุดนะฮะก็มีการออกตามหานะครับ
แล้วก็ทางฝั่งของ ภูมิคับการเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะฮะ
บอกว่าทหารเรือทุกนายที่ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอเนี่ยใส่ชูชีพทุกคน
แล้วในระหว่างช่วงเวลาของวันของวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็จะมีประเด็นข่าวลือที่ออกมานะครับ
บอกว่าไปพบแล้วเนี่ยนะฮะทั้งหมด เก้า รายเสียชีวิตไปหนึ่งเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเลยนะฮะพลเรือเอกปกครองมนธาตุพรินทร์ท่านเป็นโฆษกกองทัพเรือนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะกำลังพลที่รับความช่วยเหลือแล้วก็นำขึ้นฝั่งนะ
ท่าเรือบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เนี่ยนำขึ้นมาแล้วทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองนาย
โดยมีกำลังพลจำนวน สิบเอ็ด นายนะครับถูกส่งเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพาน
ส่วนกำลังพลอีกสองนายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอยู่บนเรือน้ำมันนะฮะ
เรือหลวงกระบุรีนะฮะสามารถเข้าไปช่วยเหลือกำลังพลเรือสุโขทัยเพิ่มได้อีกหนึ่งนาย
ขณะที่สวมชูชีพและลอยคออยู่กลางทะเลคงเหลือกำลังพลนะครับ
ที่ตอนนี้ต้องค้นหาอยู่เนี่ยนะฮะให้ช่วยเหลือประมาณสักสามสิบเอ็ดนายด้วยกัน
ส่วนที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าไปพบกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยสิบนายเสียชีวิตไปหนึ่ง
อยู่ในสภาพอิดโรยอีกเก้า ตอนนี้เนี่ยยืนยันเลยนะครับว่า
ไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับ แต่เป็นลูกเรือจากเรือสินค้าอนุภูมิ
ซึ่งก็ได้อับปางลงเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับจากเหตุการณ์คลื่นลมแรงเช่นเดียวกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ เจ้าหน้าที่หรือทหารเรือที่อยู่บนเรือนะครับ
นะฮะอันนี้ก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะฮะ ครับ
ปฏิบัติการมากว่าสามสิบกว่าปีใช่ไหมพี่หนุ่มเรือลำเนี้ย ใช่หมดแล้วก็ช่วง
อ่าช่วงที่ เรือเจอเนี่ยเจอพายุด้วย แล้ว แล้วเมื่อวานเนี้ยนะฮะก็มีการเอ่
ก่อนที่เรือจะอับปางลงเนี่ยก็มีการแชร์คลิป
ก็จะเป็นเรือที่แบบเอียงกระเท่เล่นะฮะแล้วก็เหมือนกับมีทหารที่อยู่ในเรือนะ
นะครับหลายนายนะครับก็ยังคงอยู่ในเรือนี่อันนี้คือตอนที่ลงเอ่อ
ชูชีพนะเรือชูชีพใช่ไหม ค่ะใช่ครับพี่หนุ่มนี่ก็เป็นลูกเรือนะฮะ
อับปางลงนะ แต่ ที่สูญหายนี่ก็น่าจะ มีเทคนิค
เขาเรียกว่าหมายความว่าเอาชีวิตรอดในน้ำได้นานนะพี่เนาะ
ต้องมีการฝึกอยู่แล้วนะครับผมหน่วยราชนาวีต้อง
เรือลำใหญ่ไหมนะพี่ เมื่อวานนี้เจอมรสุมด้วยแล้วก็
คลื่นสูงโอ้โหเขาบอกว่าหลายเมตรมาก ก็คือก็จมลงทะเลเลย
ค่อยค่อยอับปางลงน้องมดอ่าฮะ ครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไป
แล้วจะมีการกู้นะฮะกู้เรือนะครับ อ่า กู้เรือขึ้นมาใช่ไหม
โดยวิธีการเขาเห็นว่าน่าจะใส่เหมือนกับเป็นบอลลูนใต้น้ำลงไป
แล้วก็ น้ำออกจากเรือแล้วก็ปล่อยบอลลูนให้ดึงเรือขึ้นมาอะไร ให้เขาลอย
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะกู้เมื่อไหร่อะไรยังไง
นี่คือ นี่คือ ทหารเรือใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ คือใช่ ทหาร เรือหมดฮะน้องมด
เนี่ยครับก็คือเป็นเหตุเมื่อวานนี้นะเป็นเหตุใหญ่เหมือนกันเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยจะได้ยิน ไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้เลย
ว่ามีเรื่องราวของเรือของกองทัพ เรือหลวง
เป็นเรือหลวงเนี่ยที่ที่ที่อับปางลงเนี่ยนะฮะ อ้าวนะครับ
ไปดูเรื่องของคุณชูวิทย์หน่อยคุณพระดำยังไงครับคุณพระดำ
อย่างที่บอกคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตตอนนี้หลายๆคนติดตามคู่กันมาก

มันเหมือนแบบโอ้โหเสี้ยไปเสี้ยมาเสี้ยไปเสี้ยมา

ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุถึงกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ย นะฮะครับ
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเผยว่านายชูวิทย์เนี่ยได้เข้ามาร่วมกับพรรคเสรีรวมไทย
แล้วก็ได้แต่งตั้งเป็นทีมที่ปรึกษาและด้านกฎหมายว่า พลังของประชาชนยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด

เสรีพิสุทธิ์เนี่ยเป็นตำรวจน้ำดี ตั้งแต่รับราชการตำรวจไม่มีเรื่องเสื่อมเสียใด
หากท่านจะทำประโยชน์เติบโตต่อไปในทางการเมืองผมยินดีจะช่วยเหลือในฐานะประชาชน

แต่ผมได้ลั่นวาจาไว้แล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราตั้งแต่ปีหก

ตอนนั้นคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเขาลั่นไว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในฐานะใด

นะฮะผมเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น นะแม้ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองคือเอาง่ายๆตอนนี้มันเป็นซีซั่นของการเมืองอะเนาะ

เขาถามว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะไป จับมือกับคุณเสรีพิสุทธิ์แล้วแบบว่าทำให้พรรคเสรีรวมไทยเป็นที่น่าจับตามองหรือเปล่า

ที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ที่ คันดิเดตหรือเปล่าหรือจะเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่า

ซึ่งครูชุ้ยก็บอกใจเย็น คนอย่างเขาเคยไปสาบานที่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วว่าเขา
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้วเพราะครั้งหนึ่งคุณชุวิตเคยมาเป็นแบบดาวสภา
คุณชูวิทย์เนี่ยเราไล่ไปเนี่ยผู้ว่าเขาเคยทำคะแนนผู้ว่าได้ดีมากนะฮะ
ในครั้งหนึ่งที่เขาเคยลงผู้ว่าครั้งหนึ่งเขาลงสอสอเขาก็ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคะแนนมาดีเหมือนกัน ครับ
จนครั้งหนึ่งคุณชูวิทย์ก็เรียกได้ว่าต้องไป ไปไปไปเขาเรียกว่าเข้าเข้าที่ทันทสถานช่วงหนึ่ง
แล้วตอนนั้นปีหกศูนย์เนี่ยคนก็ถามคุณชูวิทย์จะมีโอกาสกลับมาเล่นการเมืองอีกไหม
คุณชุวิตบอก ไม่กลับ ไม่กลับ จนครั้งหนึ่งเนี่ยคุณชูวิทย์เคยมาเป็นพิธีกรอยู่ไทยรัฐทีวีจำได้ไหม ไม่น่าจะเล่น ไม่กลับ
ฮะหลายช่วงหลายรายการด้วย ครับ ถูก ทำกับมิ้นท์เนี่ยแหละ
ข่าวใส่ไข่ก็มาด้วย ตีแสก หน้าป่ะข่าวใส่ไข่ ก็มา
ตอนนั้นชูวิตตีแสกหน้าถูกต้องไหม โอ้โห ตีแสกหน้าใช่
จนครั้งหนึ่งคุณชุวิตบอกโอ้โหก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวแม้ไม่ได้เป็นพิธีกรเขาก็ไปทำกับอย่างอื่น
กับคุณสรยุทธ์เขาเคยนั่งกับคุณสรยุทธ์มาแล้วนะ
โอ้โหอยู่กับพี่ยุทธ์นี่คือแบบเคมีเข้ากันมาก อยู่กับคุณสรยุทธ์มาแล้วนะ
เวลาแบบว่าเขามาแบบวิจารณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย
มันได้ข้อมูลเยอะมากเชิงลึกอะ
ในที่สุดเขายืนยันว่าเขาที่มาช่วยคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
เขามาในฐานะประชาชนครับเขามาในฐานะประชาชน
แม้ผมเนี่ยไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่มีตำแหน่งใด
แต่สามารถช่วยเหลือประชาชนในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของสังคม
ในการให้ความรู้เปิดเผยความจริงโดยไม่มีเบื้องหลัง
ไม่มีผลประโยชน์ไม่ขอรับตำแหน่งอื่น
ตำแหน่งเดียวที่ผมจะยินดีรับไว้คือ จอมแฉ นี่
เขาจะขอเป็นจอมแฉเพราะฉะนั้นคุณชุวิต
เขายืนยันกับบทบาทหลังจากนี้ต่อไปว่าเขาจะขอเป็นจอมแฉ
เป็นผู้เปิดเผยความไม่ชอบมาพากลของสังคมนี้แหละ ครับ
ของสังคมเราเนี่ยแหละเป็นเพียงการจุดประกายไฟ
เพื่อให้เห็นว่าพลังของประชาชนยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด
นี่เรื่องไหนสงสัยเรื่องไหนพีคขอเฮียชูวิทย์ช่วยแฉ
อีกหนึ่งข่าวมีไหมฮะ นะครับ เราเหนือ
ได้เลยไม่มีปัญหานี่ครับผมที่เหนืออย่างที่มดดำบอก
เหนือหนาวสองวันติดนะครับที่ยอดดอยอินทนนท์เหลือแค่หกองศาครับคุณผู้ชม
ทะเลหมอกเห็นชัดสวยงามครับวันนี้ครับ
สื่อข่าวรายงานว่าภาคเหนือเนี่ยอากาศหนาวจัดติดต่อมาแล้วเนี่ยประมาณ สอง วันนะสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในอำเภอรอบนอกครับต้องพากันสวมเสื้อกันหนาวหนาๆนะครับทั้งวันเลยทีเดียว หากบ้านไหนเนี่ยไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ต้องต้มน้ำครับแล้วก็อาบน้ำนะตั้งแต่หัววันตั้งแต่เย็นก็ต้องอาบน้ำกันแล้ว เพราะว่าตอนดึกนี้อุณหภูมิเย็นมาก เพราะว่าอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวหน้าหนาวแต่ละพื้นที่เนี่ยได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับโดยเฉ
ผู้ที่อยากจะทดลองว่าหนาวจริงหรือไม่ ต่างพากันไปทดสอบความหนาวเย็นเยือกที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับก็ไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอุณหภูมิยังอยู่ที่เลขตัวเดียวฮะที่วัดได้ต่ำสุดหกองศาฟังไม่ผิดนะครับหกองศาเทียบเท่ากับเกาหลีเมืองนอกเลยอืม ที่กิ่วแม่ปา
แล้วก็ยอดดอยท้องฟ้าโปร่งโล่งนะครับสบายแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นทะเลหมอกในยามเช้าได้ส่วนปัญหาเส้นทางการสัญจรนะครับนักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะเส้นทางสายหนึ่งร้อยแปดฮอดนะครับผมแล้วก็แม่เสรียงนะครับบริเวณเลยตู้ยามออบหลวงนะครับไปเล็กน้อยเพราะว่าถนนทรุดหนักครับรถเตี้ยเนี่ยแล้วก็โหลดเนี่ยแทบจะผ่านลำบากเพราะว่าถนนได้รับความเสียหายทรุดแตกแยก

พื้นที่ทุกจังหวัดเนี้ยชัดเจนเลยครับยกไว้บางวันคุณแอปปี้ไหมล่ะอากาศดีดีดีน้องจนวันที่สิบเก้าก็คือวันนี้ป่ะคะสิบเก้าเนี้ยอืมหนาวพีคกรุงเทพเมื่อเช้าเนี้ยน่ะเท่าไรครับสิบเจ็ดถึงสิบแปดองศาอือหือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือฮือ
จะใกล้เคียงกับวันนี้ พรุ่งนี้คุณเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ได้อยู่หนึ่งวัน แอป แอปเดินไปเดินมาได้อยู่ นะครับแต่พรุ่งนี้บางพื้นที่จะอุ่นขึ้น แต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม เขาใช้คำว่าอุ่นขึ้น ขณะเดียวกันยี่สิบสอง ธันวาคมก็ยังจะอุ่นขึ้น นะฮะจากนั้นก็จะขึ้นมาประมาณ ครับ อ่าอีกหนึ่งวัน ครับผม อืม เป็นไงฮะ อืม อุ่นครับ

กงเปิดแล้วเนี่ยคิดถึงฉันฮ่องกงเปิดฉันคิดถึงเธอคนเดียวเลยจริงนะ

อ่ามาอีกแล้วลายใหม่เดี๋ยวกลับมา

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

เอาไปดูกรณีของลุงวิน

ไม่ใช่นะอันนี้ยิ่งกว่านั้นลุงวินนะฮะ
ลุงวินเนี่ยเป็นชายคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดปี
แกเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับกรีดยางหายางพารา

ชีวิตมันเหงาเหลือเกินถึงว่าจะมีเมียมีลูกแล้ว

พาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
มาให้ลุงวินเนี่ย ได้รู้จัก

เก้านะปรากฏหลังจากนั้นลุงวินก็เลยบอกว่า
โอเคซายลุงเอาให้เงินสามพันนะ

หลังจากนั้นทรายเดินมากระซิบข้างๆหูลุงวินบอก
ลุงคะ เดี๋ยวหนูกินหมูกระทะกับเพื่อนเสร็จ ฮะ
ลุงไปรอหนูหนูอยู่ที่ในป่ายางพารานะ
เดี๋ยวหนูจะเข้าไปป้อนของหวาน
เป็นเรื่องแล้วเอา
ลุงวินบอกเลยบอกว่าเด็กมันบอกเลยว่า
รอหนูนะเดี๋ยวหนูจะไปประเคนถึงที่ โอ้โหในป่าอ้อย
ในป่าป่ายางพารา ป่ายางพารา ป่ายาง
ลุงหวินไปรอไปรอก็เอ๊ะ
ทำไมถึงไม่มาสักทีรอแล้วรอเล่า
เฝ้าแต่รอก็ไม่มา สุดท้ายก็เลยคิดในใจว่าอ๋อโอ้โห
เด็กมันคงไอ้ทรายมันคงจะไปกินหมูกระทะแล้วคงจะไปกินเหล้ากับเพื่อน แล้วเมา คงเมามา ติดลมติดลม
ก็ได้ไม่เป็นไรหลังจากนั้นลุงวินก็กลับไป แล้วก็ โอเค
หลังจากนั้นเนี่ยซายก็ติดต่อมาอีกคราวนี้เนี่ยติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ขอ ของลุงวิน
ลุงตลอดทีละพันสองพันสามพันลุงก็ให้ รักไหม
ปรากฏว่าเด็กเนี่ยก็พยายามบอกลุงวินบอกเนี่ยลุงไปเปิดห้องไว้ที่รีสอร์ทเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะไป ลุงไปรอ เอาอีกแล้ว
ลุงก็รอจากป่ายางพารายันรีสอร์ทก็ไม่ได้สักที โอ้โหลุงเวน
ทีนี้ลุงก็บอกแหมลุงเนี่ยมามันทรมานหัวใจเหลือเกิน
พยายามจะไม่ติดต่อกับเด็กคนนี้อีกแล้ว
แต่เด็กเนี่ยมันส่งรูปมาให้
แล้วรูปเนี่ยนะปรากฏว่าตรงบั้นเอวเนี่ยของเด็กเนี่ยนะ
มันมีรอยสักเป็นรูปเทพ
ลุงเห็นลูกเทพแล้วลุงรู้สึกว่า โอ้ยลุงแบบ ศรัทธา

ลุงเคารพเทพ แพ้รอยสัก
ลุงก็รู้สึกเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงดี
เด็กก็ขอตังค์อีกลุงก็เลยให้เด็กไปเรื่อย
ส่งเสียให้เรียนหนังสือที่อุดรอีกต่างหาก
โอ้โห เบ็ดเสร็จแล้วรวมเนี่ยสองแสนกว่าบาท
ทั้งโอนไปทั้งจ่ายค่าเล่าเรียน

เออลุงก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลุงจะได้แอ้ม

ลุงก็เลยแค้นใจเหลือเกินว่าทำไมทำแบบนี้
อืม อ๋อทำกับลุง ทำไม ลุงก็เลย แฉซะเลยขอ

จริงตอนแรกลุงบอกลุงคิดอยู่นานว่าลุงจะพูดดีไหม

จนกระทั่งลูกสาวของลุงรู้ลูกสาวก็มาถามลุงบอก
ลุงเอ้ยบอกพ่อพ่ออย่าไปให้เงินเขาอีกเลยได้ไหม ลูกสาวรู้
ลูกสาวรู้พ่อก็เลยบอกว่าโอเคต่อไปนี้พ่อจะไม่ให้แล้ว
แต่หนูเข้าใจพ่อใช่ไหมลูกคือพ่อเหงา
พ่อเหงาแล้วพ่อหิวมันก็แบบหิวด้วย
เออก็มีอารมณ์ประมาณ แบบนั้น เห็นรอยสัก เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย ลุงก็เห็นรอยสักอะเนาะพี่หนุ่ม นะตรงบั้นเอวเนาะ อืม
กราบพ่อตาแม่ยายบอกผมผิดไปแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ลุงหญิงอายุเท่าไหร่
แล้วที่ออกมาพูดเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยตกเป็นเหยื่อเหมือนตัวเองอีกต่อไป
ให้เป็นคดีตัวอย่าง เคสตัวอย่าง ครับ ใช่ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปสอบถามลุงหวิน
บอกลุง ตกลงลุงจะทำอีกไหม ลุงบอกลุงไม่ทำแล้ว อืม ฮะ อืม
ลุงกำลังจะเข้าวัด หันหน้าเข้าหาวัดศึกษาพระธรรมอ่า นี่
ลุงต้องการธรรมะในหัวใจ นี่ไงบอกไม่เอาอีกแล้ว ถูกต้อง
ต่อไปนี้จะมีแต่คนเป็นแต่คนดี ไม่ไปไม่ไปมองผู้หญิงคนอื่นอีกแล้ว จะไม่ชุดขาว
ไม่มีโครงการเปิดห้องเมื่อน้องหาไม่มีแล้ว นะ หลัง จากนั้นปรากฏว่าก็ถามบอกเอ๊ะ
แล้วหลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
น้องซายติดต่อมาอีกไหมอ่าลุงวินบอกว่าติดต่อมาอีก แล้วลุงทำไง
ติดต่อมาอีก บอกว่าด่าลุงหวินบอกเนี่ยไอ้แกมึงเนี่ยไปให้ข่าวเนี่ย ฮะ
เอาไงกูว่าไอ้แก เออ บอกต่อไปนี้นะ โอ้โห เสียเงินเป็นแสน
อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ก่อนหน้านี้ลุงวินก็บอกผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะ เป็นเรื่องอีกนะ
อืม บอกว่าเนี่ยผู้สื่อข่าวจริงจริงแล้วใจหนึ่งอะ
ผมก็รู้จะมีกลัวว่าเมียจะรู้นะ แต่อีกใจนึงเนี่ยผมกะจะยกไอ้โทษให้มันนะไอ้สองแสน ฮะ
ถ้ามันให้ผมมีอะไรสักมันสักครั้งหนึ่ง ไปฟังเสียงลุงวิน ไม่มาสักครั้งเลยแม่มีเสียงลุงวินด้วย
ครับผมถูกต้องเริ่มต้นครั้งแรกพอแล้วผมก็เสียตังค์ไป

เขาบอกว่ายังไงที่ทักมาหาเขาเนี่ย เขาก็บอกว่าจะให้นอนนะ
นี่ จะให้แกก็ตอบของแกซื่อๆเนาะ

แกก็ตอบของแกซื่อ เออคือ
แกแบบแกก็ไม่รู้ทำยังไง
ตอนแรกน่ะให้ตังค์ไปกินหมูกระทะ

ไปปฏิบัติ ลุงไปรอในป่ายางพารา เสร็จล่าสุดของล่าสุด ครับผม
ลุงบอกเลยว่าเนี่ยรู้ไหมที่ลุงเนี่ยนะ ตกเป็นเหยื่อแบบเนี้ยเออ
ลุงมั่นใจว่าลุงโดนของ ลุงโดนของจากน้องทราย ถามว่า อืม อ๋อเหรอ
อ้าวแล้วทรายมันเสกของอะไรใส่ลุง ลุงบอกอ๋อก็เพราะว่าลุงไปเห็นไอ้ อา
ไอ้เทพที่มันอยู่ข้างเอวนั่นแหละ น้องก็สักเทพไปข้างเอว น้องก็สัก
ลุงก็เลยรู้สึกว่าไอ้ เทพนั่นน่ะ เสกของ ใส่ลุง เออ โดน โดน โดน จิตโดนใจ
ไม่น่าหิวไม่น่าเกี่ยวพี่บิน อะไรอาวร ก็นั่นไง ไปเห็นเทพ
ก็เลยคิดว่าเด็กมันทำเพราะเป็นลูกเทพทำให้ลุงแบบว่า
เสียผู้เสียคน จริงๆเนี่ยบอกแล้วไง ไม่น่าจะโดนของแล้วนะ
ลุงนี่นะคือแบบโรคสวยด้วยมือเราดีกว่า ใช่ไหม โอ้เต็มคาราเบล
โลกสวยด้วยมือเราปุ๊บออกมาจากห้องน้ำยังกำเงินแสน
เออจับข้อมูลมาใส่ข้อมือ เออใช่ เงินยังอยู่นะ แม่ถูกไหม
สองแสนเยอะกว่าแม่เสียอีกนะ โอ้ฉันไม่ฉันไม่มีอะไร
อย่างนี้มานานแล้วเธอ เต็มที่แปดร้อยมาดับ แปดร้อย
ขอใบเสร็จด้วยนะ พอแล้วเธอไม่แปะไม่ให้พันหนึ่งเธอ

ฉันไม่ไปแล้วเธอฉันสงบแล้ว

แปดร้อย แปดร้อย
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงวินนะ ลุงวินบอกตรงนี้ครับ
ลุงวินจะหันหน้าพึ่งพระธรรมแล้ว
ถูกต้องนะครับลุงหวินก็อย่าไปมองเทพบ่อย
อ๋อก็ คือ ไม่ได้เด็กไม่ได้ทำทำของหรอกเป็น รอยสัก

แล้วส่งรูปมาไอ้ไอ้น้ำมีรูปเด็กไหม

มี เออ อืม นั่นแหละ แม่เคาะทำไมคะ
ทำไมคะ มัน เขี้ยว โลกสวยด้วยมือเราเท่านั้น

เอา ไปดู นี่ดิรีวิวไม่รู้แต่มันผ่านมานาน

หมูกระทะ หมูกระทะ มันกลายเป็นประเด็นดราม่า

ในพื้นที่สปันบ่อเกลือ

เขาเล่าประสบการณ์อย่างนี้ฮะเขาเล่าว่า
การเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แต่โดนผู้ดูแลรีสอร์ทเนี่ย

ทั้งที่หนึ่งมันไม่ได้ขออนุญาต

กับทางแอดมินของรีสอร์ทอยู่แล้ว

คือล่าสุดเนี่ยนักท่องเที่ยวเจ้าของโพสต์

รู้กฎระเบียบแล้วว่าห้ามนำอาหาร

ทางรีสอร์ทนึกออกป่ะคือคนมันอยากกินหมูกระทะช่วงเนี้ย

กระทะช่วงนี้มันอากาศเย็นเย็นเนาะ มัน เป็นช่วง seasoning ในอ่าใช่มันเข้า กัน

หมูกระทะ ถูกไหม แต่ทานไม่อิ่มแล้ว ฟิน ครับ
ก็เพิ่งว่า อะไร อะไรมันไม่ได้มีอะไรเลย

ขอสั่งเพิ่มนะแต่ทางรีสอร์ทไม่มีจึงขออนุญาตเนี่ยลงไปซื้อ
ซึ่งทางแอดมินก็อนุญาตแต่กลับถูกคนดูแลรีสอร์ทเนี่ย
เดินมาชี้หน้าด่าเสียงดังเลยอะแล้วก็ใส่อารมณ์
ตัวเองเนี่ยพยายามเจรจาชดใช้ค่าแก๊สค่าเต่าให้นะ
แต่เขาก็ไม่ยินยอมยังคงด่าทอจนเฮ้ยอะไรวะ
ตัวเองเริ่มรู้สึกกลัวก็เลยไปแจ้งตำรวจ ที่คุณถามตำรวจเลยอะ อืมอ่า
แต่ปรากฏตำรวจมาปุ๊บก็เคลียร์ไม่เป็นผลนะครับ
เลยตัดสินใจว่าอะเมื่อตำรวจขนาดแจ้งตำรวจแล้วอะ อืม
ย้ายออกเถอะ ทิ้งเงิน ค่าห้องพักตอนนั้น สองพันเจ็ด อื ม ฮะ
แล้วก็ลงไปหาห้องพักใหม่ในหมู่บ้านแทนตอนเนี้ยยังไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมทางรีสอร์ทน่ะ
ต้องชี้หน้าด่าตัวเองเนี่ยแค่กินหมูกระทะอืม
เอาหมูกระทะจากข้างนอกมาโดนด่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ส่วนที่โพสต์เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์ครับผู้ประกอบการรีสอร์ทที่มีกฎระเบียบ
ควรมีบริการไว้รองรับลูกค้าด้วย มันก็บอกว่าเขาสองสองมุมเนาะ
เพราะทางรีสอร์ทบอกเขาติดป้ายไว้แล้ว เออ เขาชัดเจน อ่า
แต่เขาบอกเอาจะสั่งกับทางรีสอร์ทนั่นแหละแต่รีสอร์ทหมดอ่า
เขาก็เลยขออนุญาตเนี่ยสั่งข้างนอกเข้ามาครับ
ซึ่งวันนี้ผู้ดูแลรีสอร์ทเนี่ยเขา บอกว่าทั้งหมดน่ะ
มันเป็นความเข้าใจผิด และเหตุการณ์จริงจริงอะ
ไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เป็นข่าวนะครับ
คือเอาง่ายแค่ตำรวจมาเดินตรวจสอบเนี่ย
หลังจากลูกค้าโทรแจ้งเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้
เจ้าของที่พักได้ขอให้ลูกค้าเนี่ยลบโพสต์แล้ว
แต่ก็มีการโพสต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทางเจ้าของที่พักเนี่ยจึงขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
เนื่องจากว่าตอนนี้ ธุรกิจที่พักของเขาได้รับความเสียหาย
ยืนยันว่าไม่ได้มีการชี้หน้าหรือต่อว่าแต่อย่างใด
ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามีปากเสียงกัน
โดยทางลูกค้าเนี่ยนะฮะได้ด้อยค่าหมูกระทะของทางที่พัก
ไปฟัง เออเสียงของทางรีสอร์ทหน่อย อืม ผู้ดูแลรีสอร์ท

เขาก็เดินกลับมาแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเสียงทางลูกค้าค่ะ
พูดโวยวายขึ้นมาเหมือนเกี่ยวกับเหมือนด้อยค่าอาหารเราอะค่ะ
เหมือนกับว่ามันไม่อิ่มมันน้อยเขาจะกลัวเรื่องอะไรคะ
เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอะค่ะ อะไรที่เราทำให้ได้ ค่ะ
เราเราทำให้สุดสุดความสามารถอยู่แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิน
มันเกินระยะเวลามันเกินความสามารถที่เราจะจะทำให้ได้
ก็ต้องได้โปรดเห็นใจเราด้วยอะค่ะ จะมีผู้ประกอบการที่ไหนคะ อืม
ที่ไม่ต้อนรับลูกค้า อะก็เป็นความเข้าใจ
น่าจะเข้าใจผิดกันทั้งสองฝั่งอะนะหมูกระทะหมด
แต่เห็นล่าสุดทางรีสอร์ทก็โพสต์ชี้แจงในโซเชียลนะคะ
นะฮะแต่ถ้าถ้าเป็นพี่เช้าก็อาจจะสั่งของทางรีสอร์ทด้วย
แล้วก็ขออนุญาตเขาบอกว่าเออเดี๋ยวผมสั่งหมูกระทะข้างนอกมากินนะ

จะได้แบบอรุมอร่วยกันก็ทางรีสอร์ทก็มีรายได้ด้วย
แล้วเราก็ได้ทานหมูกระทะแบบที่เราอยากทานด้วยเพราะฉะนั้นทางรีสอร์ทก็ต้องเตรียมหมูกระทะ
นะฮะเมนูหมูกระทะเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกครั้ง
ก็จะได้ไม่มีเรื่องแบบนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าเหมือนแบบคนละคนหนังคนละเรื่องกันเลยบอก
มาด้อยค่าของเขาอืมมาด้อยค่าแบบเอออะไรนะ ว่าอาหารเขาน้อยนะฮะ
ประมาณนี้นะครับ ถูกนะฮะ มันก็เลยเป็นเรื่อง อ่าโอเคนะครับพักก่อนนะ
พักก่อนครับ พักนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับคุณผู้ชมครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ไปค่ะ คุณนายนุ่นเนาะ เขาบอกนานๆที่จะเห็นนางควงแฟนออกงาน ครับ จอร์จ
ก็เหมือนกับไม่ได้เป็นสามีภรรยาเป็นเหมือนไม่ได้เป็นผัวเมียเหมือน
เป็นแฟนกันตลอดเวลาน่ะนุ่นตอสน่ะ

นะฮะที่เรียกว่าหวานหาชมได้ยากเลย
อาหารเยอะพอสมควร เขาทำวันดีคืนดีก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวเอง ซึ่งครอบครอบครัวนี้แบบน่ารักอะ อ๋อเหรอ อ่า
กันเท่าไหร่นะฮะก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเอ้ยยังหวาน
แบบอืมเพราะคุณไอ้นุ่นไม่มีคำว่าแก่ เหมือนทั้งคู่ทำธุรกิจทั้งคู่เลยเนาะ
คุณไอ้นุ่นเนี่ยก่อนแต่งงานนางชอบเปิดร้านอาหารอยู่แล้วอ่าใช่
เมื่อก่อนก่อนแต่งงานนางเปิดร้านส้มตำไง เมื่อก่อนนางก็เคยเปิดร้านอาหาร อ่า
นางชอบทำนางเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจ
ตั้งแต่เด็กแล้วแบบว่าเขาขายหมวกบอกนู่นนู่นนู่นไม่ต้องทำทุกอย่างในโลกนี้ก็ได้
บอกนางอะแต่นางบอกว่าอ๋ออยู่เฉยไม่เป็น อ่า

อ่าใช่ โอ้ ใช่ จริง
แล้วก็มีตึกแถวให้เช่า
คอนโดนางก็เป็นคนทำคอนโดคนแรกเลย
ที่เกาะช้าไอ้เกาะล้านก็ไปทำรีสอร์ท ไปเปิดร้านอาหาร
นี่ไปเปิดคาเฟ่หรืออะไรรีสอร์ท
รีสอร์ทคาเฟ่ป่ะ มีคาเฟ่ด้วยมดที่รีสอร์ทที่เกาะล้าน แต่สวยนะ
สวยนะครับ
มาถึงน้องรถเมย์กันบ้าง
ทุกคนได้ทราบข่าวดีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องรถเมย์คนึงนิดครับคลอดลูกชายแล้วตั้งชื่อว่า
น้องคิดฮะความหมายน่ารักมาก
อุ้มท้องลูกชายคนแรกเก้าเดือนเต็มครับ

โดยเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งโพสต์เฝ้ารอ

ล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงครับได้โพสต์รูป
ต้อนรับสมาชิกใหม่พร้อมระบุแคปชั่นว่า
สวัสดีคิดส์นะครับผม
แม่ชื่อคนนึงนิดเท่ากับคิดถึงเสมอ
ลูกชื่อคิดนะครับผมเท่ากับคิดถึงแม่เสมอ
พ่อเท่ากับคนคิดนะฮะ
น้ำหนักมาพกมาด้วย สามจุดสามห้าศูนย์ กิโลกรัมนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันคุณเวียสกลวัฒน์ครับก็ได้
โพสต์รูปพร้อมเขียนข้อความกับ

และน้องวีลินมาทักทายทุกคนนะครับ น่ารักจังเลย

ได้ลูกสาวอีกหนึ่งคน ก่อนหน้านั้นก็เป็นคุณเคนธนา ใกล้กันหมดเลยเนี่ย เป็นเพื่อน
ก็บอกว่ายังมึนอยู่ค่ะน้องแต่ก็ร่างกายแข็งแรงดี
เพราะว่า กลายเป็นแม่แล้วว่า อืมยินดี
เขาอยู่ในท้องอะ ใช่นะครับคงได้ยินเสียงพี่มดดำเยอะ ได้ยินเขาได้ยินเสียงมดดำเขาถีบท้อง
บอลแล้วก็เชียร์แล้วเห็นไหม อ่า อ่า นี่นะฮะ โอ้ครบ เนี่ยนะ

แต่ลูกน่ารักมากข่าวจั๊วเลยอะพี่

ให้แบบสมมุติถ้าเกิด ใครผมว่าหน้าเหมือนพ่อป่ะ

พี่เมย์เขาลองคิดว่าสมมุติถ้าเกิด
ลูกไปอยู่เมืองนอกก็ชื่อเดียวเลย

เนาะมาแล้วมีหลานแล้ว ใช่ ไปดูเขาศกไม่ตกเทรนหน่อยนะฮะเจ้าหน้าที่แปลงโฉม
เป็นชาวนาวีนะครับแล้วก็ชวนที่อุ

เลยนะลองไปดูหน่อยครับ อืม อืม อ๋อ เนี่ยฮะคุณผู้ชมลองดูสิครับ อุ้ย ยังครับพี่หนุ่ม โอ้โห มาแล้วอวตาร เห็นทุกคนเล่นกันหมดเลยอะ เนี่ยนะคือกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันทีนะครับ
แปลงโฉมเป็นชาวนาวีเพื่ออิงกระแสภาพยนตร์เรื่องอวตาร
ครับพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แอลลี่เป็นชาวนาวี ความลับนี้ที่แอดปิดมานานแสนนาน
อืม เนี่ยนะครับ วันนี้ครับได้มีโอกาสบอกทุกคนสักทีนะครับ
ในเมื่อได้เปิดเผยความลับนี้แล้วแอดลี่ก็จะมาชวนลูกเพจทุกคน
เที่ยวที่อุทยานเขาแห่งชาติเขาศก ด้วยร่างจริงของแอลลี่ เนี่ยนะครับมาที่นี่ได้ชมทั้งธรรมชาติได้ชมทั้งชาวต่างชาติเลยลูกเพจมีแต่ของปังๆนะ
ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากมาย ทำไมเหมือนจังอะ แต่เขาแต่งกันเหมือนจังเลย โอ้โหดูฮะ
อืม ไม่ ใช่แต่งหน้านะแต่งหน้า เอา ไม่ได้ใช้แอปใช่ไหม เขาใช้แอปหรือเขาแต่งหน้ามีแอป เขามีแอปป่ะมันมีแอปด้วยนะ
มันดูเหมือนแต่งจริง อันนี้ก็เหมือนเขาแต่งจริง อันนี้แต่งจริงแต่งหน้าแต่งหน้า
ไม่เหมือนได้ไงอะ อันนู้นน่ะเหมือนชาวนาวีแต่ช่าง

คุณหน้าเหมือนหมา แล้วยังไงรู้ไหมเธอ หมาในเหรอ เออ
ทำผมคุณใช่ไหม ถูกติดเด็กไม่มาทำผม อ่าฮะรักเอ่ยไงช่วงนี้

เพราะฉะนั้นไปเที่ยวกันเขาศกนะครับนะครับผมสีสัน
ล่าสุด ทีมข่าวส่งข่าวมาแล้ว อัปเดตพี่หนุ่ม ว่า
ลุงหวินเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับ ยังไงฮะ

รออยู่ที่ป่ายาง ล่าสุดเมียไล่ออกจากบ้าน เออเพราะว่า ครับ
ขอเข้ามาแล้วนะพี่หนุ่ม อืม อับอายขายหน้าไปหมดเลย น้องก็ไม่ได้
ไม่ได้สิน้องด่าไงน้องบอกว่ามึงจะเอาไงกูว่าไอ้แก่
โอ้สงสารน้องวินนะเนี่ย โอ้ตอนนี้เห็นบอกว่าจะเข้าหน้าวัดหาวัดใช่ไหมพี่หนุ่ม น้องด่าวินอย่างนี้นะ ใช่ตอนนี้
หันหน้าเข้าหาวัดเท่านั้นแล้วก็ยกขันห้าไปไหว้พ่อตาแม่ยายแล้วก็เมียแล้วไปกราบแทบแทบแทบแข้งของเมีย ล่าสุดเนี่ยเมียไล่ออกจากบ้านล่าสุดตอนนี้ ไม่แต่ พี่หนุ่มอาจจะสมมติสมมติถ้าเกิดเรามองอีกมุมว่าเขาก็ไม่ไม่ได้ได้เสียอะไรกันก็น่าจะอภัยให้ได้
ไม่จะเสียเงินเอาเงินไปให้ผู้หญิงไง สองแสนน่ะ ใช่แต่แต่หมายความว่า
เขาก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไงเขาไม่ได้มีรายการ แต่สองแสนล่ะ
สองแสนเงินครอบครัวลูกสาวน่ะรู้มานานแล้วด้วย ใช่ ก็เงินก็คือส่วนเงินแต่เขาไม่ได้เสียอะไรกันไปไงแม่นึกออกปะ
ไม่แต่ ว่า ก็ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะเสียนะหนุ่มเนาะแต่ ไม่ได้ เสียเนาะ ใช่ เขา ก็เขาก็อายคนไง

ก็จะไปปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว

ไม่แต่แกดูเขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ซื่อมากนะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าทรายมันไปกินที่
หมูกระทะที่สปันเมื่อกี้เลย

แสนใช่ ใช่ลุงก็บอกเขาเหงา ลูกสาวไปเตือนแล้ว
ลูกสาวก็เตือน แล้ว บอกอย่าเอาตังค์ไว้ เขาอีกนะพ่อ ลูกสาวเคยเตือนพ่อ
พ่อรับปากแล้วมาอีกแล้วตอนนี้คือแบบไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้
แต่ว่าก็ดันไปติ่งติ่งทิ้งท้ายกับนักข่าวเขาไว้ไง ว่า
ที่ไปบอกไงบอกว่าจริงเนี่ยก็กลัวถามว่าใจหนึ่งกลัวเมียรู้ไหมกลัว
แต่ไม่ยกโทษให้หรอกแต่จะให้ยกโทษให้จริงนะ
ถ้าเกิดว่าให้มีอะไรสักครั้งเนี่ยก็จะไม่ทวง
เมียอาจจะ ขึ้นนะ เออ นะฮะถ้าแบบลุงหวินไม่ได้ออกทรงนี้ออกใสๆมา มันก็เป็นข่าวไง
แล้วลุงวินอายุเท่าไหร่ห้าสิบแปดเนี่ย ห้าสิบแปด

สิบเก้า นะฮะแม่ น้องนายสิบเก้า

ดอกสองรีสอร์ทเปิดห้องมาน้องหา

เดี๋ยวเข้าตัวไป

ผมไม่มีอยู่แล้ว อ้าว

หลังธุรกิจร้านอาหารปิดตัวครับคุณผู้ชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ

ฮาเวิร์ดหวังเนี่ยนะครับถูกผลักดันออกนอกประเทศ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับ
อย่างถาวรนะครับโดยเรื่องราวชีวิตของฮาร์วาร์ดเนี่ยเอ่อ
เคยเปิดธุรกิจร้านอาหารแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทำให้ร้านต้องปิดตัวไปนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวได้ลุกขึ้นสู้หาเลี้ยงหาเงินเลี้ยงครอบครัวอีกครั้งนะครับ
แล้วก็อาชีพของฮาเวิร์ดเนี่ยที่เจ้าตัวลุยสู้ชีวิตนั้นคือ
การเป็นรอปภหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย

ซึ่งฮาเวิร์ดก็ได้โพสต์ของตัวเองนะครับ

มีรสปูอัดนะครับผม
ก็ฉันไปดูคอนเสิร์ต อาร์ เอส มา เพลงนางด้วยโอ้โหสนุก สนุกไหม
ผมเห็นคุณดังพันกรเขาจะดึงคุณเข้าบนเวทีนะ

ไม่เอาอายเขาจะไปจะไปเป็นคนดู

สนุกเธอแล้วแบบคอนเสิร์ตอาร์เอสสนุกเลย

แล้วแบบแต่ละคนแบบโอ้โหแบบ ยุคเก้าศูนย์นะน้องมด มีใครบ้างนะมีเต๋า นุ๊ก เจมส์ ลิฟกับออยโดม มี คุณเต๋าคุณนุ๊ก ลิฟกับออย โดมปกรณ์ลาม เออโมเม คุณโด บาซูเดบบี้บาซู
ไม่เขาบอกคุณแม่แอบไปดูกำปั้นบาซูนะกำปั้นบาซูที่ใส่ น้องกำปั้นนะ
คุณก็ไม่ย้ายไปอยู่กับเฮียล่ะ โอ้ คุณก็ย้ายไปอยู่
อาร์ เอส ไอเฮียเลยดิ เกษตรนวมินทร์ ใกล้ๆบ้านด้วย

หนุ่มตอนนั้นคนที่ชวนฉันไปก็คือแกโอ้ยอีหนุ่มอย่ามาพูดเลย
ไปดีที่กูไม่ไปเพราะหนุ่มออกก่อนกูอีก

โอ้งานการไม่ให้ทำ

อีหนุ่มอีแว็กระวังเวรกรรมนะ
ปีนะปีชงนะปีละกลางปีชง

เออขูดเข้าไปไอ้สก๊อตไปไหน
หยาบมันขูดหนังหน้าเธอไม่ออกหรอก

จริงเขาจับฉลากอะเธอ

ป้าบอกจะป้าเก็บไว้ให้ก่อนแล้วกันป้า ป้านะอา จริงหรือเปล่า
ฉันกลัวหมดเลย ฮะ อุ้ยซวยเลยนะ ทำไงอะ

เอามาแล้วใช่ไหมขอดูหน่อยดิ

เขายิ่งกลัวว่าฉันเอาสมบัติไป ไปเลี้ยงผู้ชายอยู่

เอาของย่าไปเยอะไง ไปไปไป เออ
หนุ่มไปไอ้ พลิกพลิกพลิกพลิกพลิก พลิกอะไรกันพีค

ไม่ใช่เป็นอะไรไม่รู้มันปวดตรงนี้ อ๋อนั่นโควิด
ต้องยืดคออย่างเงี้ยืดคอก็จะปวดแบบเนี้ย
เวลาไอก็จะปวดปวดตรงเนี้ย ปวดปวดปวดตรงเนี้ยอ่าอ่าอ่า

โหนี่ไปวิทยาศาสตร์นู่นไปเจ้ากรรมนายเวร

บอกว่าขอให้งอนน้อยหน่อยนะครับ
ก็คือกลับมารักกันรอบนี้นะฮะ

ทั้งคู่ก็คือเข้าใจแล้วดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี
ล่าสุดคุณพีคนะฮะก็โพสต์ภาพคู่กับคุณตอส

อาพีขอให้ปีนี้เป็นปีของอาตอสเพียงเพียง
แล้วก็งอนอภิกน้อยๆหน่อยนะ
งานนี้ก็มีคนในวงการเพื่อนฝูงเนี่ยก็

ก็จะสามมื้อสั่งมาทั้งสามมื้อตอสก็ต้องกิน
แต่นางทำเค้กอร่อย พีคอะเคย

ไม่เคย พีคเป็นคนที่ทำเค้กอร่อยมาก

วันนี้คืนนี้ถ้าอารมณ์ดีส่งมาพี่แกเป็นอะไรวะ
หนูอยากลองทำค่ะพี่ลองกินให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะฮะเปิดร้านเค้กปิดไปยัง

อาร์มเป็นนักแสดงที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก
วันนี้เขาหล่อ คนนี้

ยังไงอาเธอร์โตขึ้นมาเป็นดาราแน่นอน

แน็กก็พาหลานอาเทอร์

โดยแน็กกับอาเธอร์เนี่ยเปิดตัวเดินพรมแดงนี่
ไม่รู้ว่าแค่เดินเราก็มีรอยยิ้มแล้วอะ
หล่อเนอะ โอ้แน็กหล่อนะลูก หล่อ หล่อแล้ว นี่ หล่อหล่อ หล่อนะ
ซึ่งคลิปออกไปทุกคนก็บอกเฮ้ยไม่เห็นแน็กแบบมุมหล่อมานานแล้วอะ
อืม ทรงดีไงทรงแบบทรงหล่อยังไม่ค่อยเห็นแบบเนียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นแบบว่ามุมหล่ออย่างนี้มานานแล้ว
วันนี้ได้เห็นแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะ อะโอเค นี่อะไรเนี่ย เนี่ยตอนนี้มันจะไลฟ์ติ๊กตงติ๊กตอกไง
ต่างกันเลยนะอ้าวหมาล่ะเดินผ่าน
ล่าสุดพี่เราเห็นอะไรทีมกระจัดขนรักแร้เหรอ ก็

ไม่ใช่ อันนี้หมาเธอหมาแมวเธอ อันนี้ให้น้องหมาอยู่ ใช่นะฮะ โอ้ขโมยเข้าบ้านเยอะนะบ่อยๆนะ
คนอย่างนี้มีจริงคนอย่างนี้มีจริง ของหายหมดนะฮะ
นะครับเวลาหมดนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันห้าโมงสี่สิบห้า ก่อนเคารพธงชาติ
ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา